คือไม่รู้ว่าเครียดกับปัญหาชีวิตหรืออย่างไร
ตัดสินใจจะไปกระโดดสะพาน
แล้วคุณคิดดูนะกู้ภัยต้องมีกลวิธีเลยแหละ

คือเหมือนคนบ้าแล้วเดินผ่านไปเฉยอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขานั่งอยู่ที่เห็นไหมเนี่ยจังหวะ

เขานั่งอยู่ตรงราวสะพานลอยเลยใกล้จะกระโดดอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วจุดตรงนี้คือหน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจสภแม่โจ้แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลเมืองแม่โจ้เนี่ย
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วนะให้นักศึกษาคนนี้เข้าใจเย็นลง
แต่ระหว่างนั้นเองก็ต้องให้กู้ชีพ
คือนายวิทยาวัฒน์สินวรศรีทวีคูณ

เนื้อตัวแบบมอมแมมแล้วก็ไม่ได้ใส่ชุดกู้ชีพกู้ภัยไง
คุณกู้ภัยต้องทำได้ทุกอย่างจริงนะ ใช่
เดินเข้าไปใกล้เหมือนกับไม่ได้สนใจ
จังหวะนั้นชาร์จล็อกตัวลงมาเลยค่ะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวน้องที่จะคิดสั้นนี้
ไปให้น้องเขาสงบสติอารมณ์ก่อนที่สพแม่โจ้
แล้วก็ต้องเรียกผู้ปกครองมารับตัว
เบื้องต้นก็รู้ว่าน้องเป็นนักศึกษาชั้นปีที่

เนื่องจากความเครียดเนื่องจากปัญหาส่วนตัว
อันนี้ภาพอีกมุมหนึ่งจากด้านล่างสะพานลอย

เครียดแล้วก็ฆ่าตัวตายกันเยอะเหมือนกัน
ใช่มันก็มีปัญหานี่แหละระดับมหาวิทยาลัย
ก็เครียดจะฆ่าตัวตายระดับมัธยม
ก็มีแบบทะเลาะกันมีแบบทำร้าย
ผู้ปกครองก็ต้องแบบใกล้ชิดพูดคุยกัน